เรื่องราวการประกวดความสวยความงาม
ฉันจะพาไปดูการประกวดที่ตาสที่สุดของจังหวัดนนทบุรี
กับธิดาช้างเมืองนนท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญชมค่ะ
เพื่อไปดูงานประกวดที่ตัสที่สุดในจังหวัดนนทบุรี
กับงานประกวดธิดาช้างเมืองนนท์ประจำปี สองพัน
บอกได้เลยว่างานประกวดครั้งนี้ไม่ธรรมดา
เพราะเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่ใหญ่เกินไปหรือเปล่า
และมีรางวัลมูลค่ามากกว่าสองหมื่นบาท

เขาเปิดโอกาสให้ผู้หญิงแท้และเพศทางเลือก
ที่มีน้ำหนักเกินแปดสิบกิโลกรัมขึ้นไป
สามารถลงประกวดธิดาช้างเมืองนนท์ได้
ซึ่งงานนี้มีผู้เข้าร่วมประกวดมากกว่าสามสิบคนเลยทีเดียว
โอ้โห ดูสิแม่แต่ละคนโอ้โหสวยออร่าจับ
เป๊ะปังทั้งเสื้อผ้าหน้าผมโอ้ย

เรียกได้ว่าจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราไปดูสาวเขาขึ้นเวทีกันดีกว่า
ว่าใครจะเป็นที่โดดเด่นถูกใจกรรมการจนสามารถคว้ามงได้สำเร็จ
ที่ถ้าช้างเขาเดินโชว์ตัวกันเสร็จ

จำนวนทั้งสิ้นสิบสามคนโดยแบ่งเป็นหญิงแท้
ที่สามารถเข้าไปได้ถึงหกคน
ส่วนฝ่ายเพศทางเลือกก็สามารถเข้าไปได้ถึงเจ็ดคน
อุ้ยบอกได้เลยว่าแต่ละคนเป็นตัวเก่ง
ในการประกวดครั้งนี้กันทั้งนั้นเลย
นี่บอกได้เลยว่าในช่วงการตอบคำถาม
ธิดาช้างแต่ละคนบนเวทีก็งัดเอาไหวพริบ
ในการตอบคำถามมาฟาดฟาดกันแบบนี้
ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เลิศไม่แพ้นางงาม
และสร้างสีสันในงานประกวดได้อย่างดี
นั่นก็คือเหล่ากองเชียร์ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
ทำป้ายชี้ให้สวยตัสเวอร์มากขนาดนี้
และส่งเสียงเชียร์กรี๊ดอย่างออกนอกหน้านอกตาแบบนี้
แม่มันจริงชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
แข่งกันมานานนานจนถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย

ผู้ชนะงานธิดาช้างเมืองนนท์ประจำปี สองพัน
ซึ่งงานนี้จะมีผู้ชนะเลิศถึงสองคนด้วยกัน
ได้แก่ฝ่ายหญิงแท้หนึ่งคนและฝ่ายเพศทางเลือกอีกหนึ่งคน
โดยผู้ชนะได้แก่
ได้แก่สาวงามทั้งสามคนนี้นั่นเอง
แม่เพราะความสวยและไหวพริบในการตอบคำถามของสามคนนี้
มันตัชเกินใครจึงทำให้กรรมการไม่สามารถตัดสินได้

พวกเราชาวตลอดข่าวขอปรบมือให้กับสาวที่ด่าช้างแบบรัวไปเลยจ้า
ครั้งหน้าตลอดข่าวจะพาไปดูอะไรเด็ดดีที่ไหนอีก
อย่าลืมดูกันนะจ๊ะ จุ๊บ
แบบนี้ต้องร้องเพลงนี้เลย ไม่อาจจะเลือกใคร เพลงอะไรคะ อยากเก็บเธอเอาไว้

ก็คือมันยอมกันไม่ได้เพราะความสวยนี่คือสูสีกันเลย